ดูอีกเหตุหนึ่งครับสองคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ใช้มีดขู่ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อที่อุทัยธานี

แล้วก็เอาเหล้าไปด้วยนะสองขวด
นะครับนี่คือนาทีที่คนร้ายเดินหิ้วถุงใส่ขวดสุรา
เดินออกไปอย่างใจเย็นหน่อย
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ที่เพื่อนติดเครื่องรออยู่นะครับ

แต่ว่าเพื่อนที่จอดอยู่แอบในมุมมืดเหมือนกันนะ
นะฮะเป็นเหตุจี้ชิงทรัพย์นะครับ
เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อ๗๑๑หมู่สิบสองตลาดใหม่
ตำบลสุขฤทัยอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี

ก็เข้าตรวจสอบทราบว่าหนึ่งในสองคนร้าย
หมวกคลุมศีรษะเดินเข้าไปในร้าน
จากนั้นใช้มีดปลายแหลมจี้
ขู่บังคับให้พนักงานร้านสะดวกซื้อในร้าน
ซึ่งมีอยู่สามคนเป็นผู้ชายสองคนเป็นผู้หญิงหนึ่งคน
ถูกเอามีดจี้มาแบบนี้ทุกคนก็กลัวสินะฮะ
ต้องส่งเงินให้จำนวน สี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า บาท

จากนั้นคนร้ายก็เดินออกจากร้านอย่างใจเย็น
ซ้อนรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายอีกคนจอดรออยู่หลบหนีไป
ใช้เวลาในการก่อเหตุสองนาที
ตำรวจได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบ
เพื่อดูรูปภัณฑ์คนร้ายแล้วก็ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้เมื่อกลางดึกของวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมาเดือนที่แล้ว

โดยมีคนร้ายไปก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ๗๑๑
ที่อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีมาแล้ว
ครั้งนั้นได้เงินสดไปประมาณ หกพัน บาทก็หมดเก๊ะเลยครับ
ค่ะตำรวจก็จะเอาทั้งสองข้อมูลนี้นะคะ
ทั้งที่อำเภอลานศักดิ์ที่อำเภอห้วยคดนี่มาประสานกัน